พูดถึงของทีมบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับ
มีผลสำรวจบอกว่าเป็นทีมที่มีมูลค่าสูงสุดในไทยลีกนะครับ
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวมมูลค่านักเตะทั่วโลก

ได้จัดเรียงมูลค่านักเตะรวมของสโมสรในไทยลีกทั้ง สิบหก ทีม
ชี้วัดจากมูลค่ารวมของนักฟุตบอลภายในทีมทั้งหมด
และก็ตีมูลค่าออกมาเป็นราคาตลาดกลางของนักเตะนะครับ
ปรากฏว่าบุรีรัมยูเนเต็ดกลายเป็นทีมอันดับหนึ่ง

อยู่ที่ หกจุดแปดห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท
มูลค่า หกจุดแปดสาม ล้านยูโร หรือประมาณ สองร้อยสี่สิบสี่จุดแปด ล้านบาท

มีมูลค่า หกจุดสามสาม ล้านยูโร หรือว่าประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ